ที่จังหวัดชนบุรีมีหนุ่มชาวลาวสองคนนะคะ

พอทะเลาะกันก็ใช้อาวุธมีดฟันกันนะคะ
หนึ่งในสองคนนี้ค่ะถูกฟันไปห้าแผล
แต่กว่าตำรวจจะสอบปากคำได้ต้องรอให้ทั้งคู่ส่างเมาค่ะ
กู้ภัยไตรคุณธรรมปฐมพยาบาลบาดแผลเบื้องต้นให้กับนายแดงสัญชาติลาวนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับนายสิทธิ์เพื่อนชาติเดียวกัน
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะร้อยตำรวจโทกฤติเดชเชื้อรามันรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองชลบุรีพร้อมกำลังเข้าระงับเหตุชาวลาว
ใช้มีดไล่ฟันกันภายในซอยข้างธนาคารกรุงไทย สาขาบางปลาสร้อย ริมถนนสุขุมวิทตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรี
จับตัวได้พร้อมมีดอีโต้เล่มใหญ่อยู่ในมือของนายแดงนะคะ
สอบถามทั้งคู่ก็ไม่ยอมรับว่ามีใครผิดใครถูกเพราะว่าอยู่ในอาการเมาทั้งคู่ค่ะ
โดยนายแดงมีรอยถูกมีดฟันที่ศีรษะ
คางและกลางหลังรวมห้าแผล

จากนั้นได้นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพร้อม
อายัดตัวไว้ก่อนรอการสอบสวน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ